ใส่เบิ่งดูตา หันดูแก้มก็เขียว ปวดบ่ ปวด
เก็บบ่ เก็บ เป็นหยังเขาคือเฮ็ดอีหล่า
เขากินน้ำแล้วเขากินน้ำอยู่ก็เลยมองหน้า มองหน้าเขาซื่อๆนะ
เขาเฮ็ดหยังอีหลาไปเลย เขามาเตะ เขาเตะ
หนู เตะตรงใด เตะตรงใด เตะจักเทื่อ สอง
คนเจ็บนี่คือน้องเบียร์ น้องเบียร์เนี่ยคุณผู้ชมเป็นเด็กหญิงอายุแปดขวบ
ตาบวมปูดโอ้เจ็บไหมลูกเอ้ย ค่ะ
ฟกช้ำไปทั้งหน้าว่างั้นเถอะหลังจากถูกในขวัญอายุสามสิบแปด
มีศักดิ์เป็นลุงอะนะทำร้ายเตะเข้าหน้าสองครั้งฮะ ไม่พอใจที่หลาน
หลานแปดขวบมองหน้า นางสาวมาลัยทองอังคพนมไพร
หรือว่ามะเหมียวอายุสามสิบคนโพสต์คลิปเล่าบอกว่า
เบียร์เนี่ยเป็นหลานฉันนะโดยบ้านเกิดเหตุอยู่ใกล้กับบ้านของเธอ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่กันหกคนส่วนสาเหตุที่ในขวัญทำร้ายน้องเบียร์เนี่ย
เพราะว่าหงุดหงิดไม่ได้สูบยาเส้นแล้วขอเงินใครไม่ได้
เมื่อเห็นน้องเบียร์ได้รับบาดเจ็บเธอพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล
แล้วพากลับมาพักที่บ้านของเธอเพราะหลานเบียยังกลัวอยู่
มีอาการหวาดกลัวนะครับแล้วก็กลัวจะเกิดอันตรายไปมากกว่านี้ด้วย
นางสาวรำไพแม่ของน้องเบียร์เนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพมหานคร
เล่าบอกว่าเพิ่งจะเอาลูกสาวมาฝากให้ยายเลี้ยงที่อุดรธานีสี่เดือนเท่านั้นเอง
แต่ลูกสาวโดนลุงทำร้ายซะแล้วหัวอกแม่ยอมไม่ได้
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแม้ว่าจะเป็นพี่ชายแท้ก็ตาม
เพราะในขวัญเนี่ยนะมีประวัติเสพยาเสพติดตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้ว
แล้วพฤติกรรมรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวันเคยทำร้ายแม่ด้วย
จนแขนหักเลยนะแต่แม่ก็นะยังให้ท้ายลูกตลอด

วันหยุดช่วงปีใหม่ครับจะรีบกลับอุดรธานี
เพื่อมารับลูกสาวทั้งสองคนมาเลี้ยงเองที่กรุงเทพแล้ว
ให้หลานกินแล้วบัดนี้หลานน้องกับเอื้อยเขาก็นั่งกินข้าวนำกันดีดีว่าซั้น บัดนี้น้องอีน้อยน้อยนั่นลูกหนูห้าปีน่ะมันมันว่า พี่เบียร์กินข้าวแล้วกำลังจะเก็บกองข้าวก็มานั่งเล่นว่าซั้น มักผู้ก่อเหตุนั่นมันก็ย่างเข้ามากินน้ำแล้วมันก็เตะเข้าหน้าหลานสองเทื่อเลยว่าซั้นบัดนี้ลูกหนูอีน้อยน้อยนั่น
คันเอาตัวไปบังแทนเอื้อยตียายได้ประมาณเดือนหนึ่งหรือสองเดือน
ก็มาตีเอื้อยผู้ที่เลาบ่เต็มนั่นล่ะจ้ะ แขนหัก อา ๆ
กี้มันเคยแบบเสพอยู่ได้จ้ะแต่กี้ อ๋อ

คุณยายอ่อนสาแม่ของในขวัญแล้วก็เป็นยายของน้องเบียร์
เล่าบอกว่าโอ้วันเกิดเหตุก็ห้ามแล้วไง
ห้ามแล้วก็ต่อว่าในขวัญไปแล้ว
ยืนยันในขวัญไม่มีประวัติเสพยานะ
ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบกัญชาไม่ แต่สูบบุหรี่ยายบอกแต่สูบบุหรี่นะ
แล้วก็ไม่ได้ทำงานทำการอะไร

ก็คาดว่าหลานจะไม่เชื่อฟังลุงนั่นแหละ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้ายืนยันในขวัญมีอาการป่วยทางจิตครับ

ล่าสุดตำรวจพาในขวัญผู้ก่อเหตุไปตรวจสอบนะครับ
สภาวะทางจิตเวชแล้วก็ตรวจสารเสพติดในปัสสาวะแล้ว
เดี๋ยวต้องรอผลยืนยันออกมาก่อนนะครับว่า
ในขวัญทำร้ายหลานสาวเพราะสาเหตุอะไรกันแน่
ส่วนน้องเบียร์เด็กหญิงผู้ที่รับบาดเจ็บเล่า
บอกว่าหนูเจ็บมากเลยกลัวลุงทำร้ายอีก

รอแม่จากกรุงเทพมารับตัวไปเลี้ยงแล้วล่ะครับ